ตีห้าห้าสิบนาทีพาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่กระบี่ไปดูความวุ่นวายหน่อยนะคะ คือมีนักโทษในเรือนจำเนี่ยติดโควิดปรากฏว่าเกิดการจลาจลขึ้นเพราะคนที่เขาไม่ติดเนี่ยเขาก็กลัวติดใช่ไหมคะเขาก็เลย เรียกร้องให้ทางเรือนจำเนี่ยเอาคนป่วยโควิดเนี่ยออกไปจากเรือนจำกลายเป็นเหตุจลาจลแบบนี้ค่ะ ครับอ่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายนะคะเกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
นักโทษประมาณสักเจ็ดสิบคนภายในเรือนจำกระบี่ค่ะรวมตัวกันก่อเหตุจลาจลแบบนี้นะคะ
จากว่าไม่พอใจที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภายในเรือนจำแล้วมีนักโทษบางคนเนี่ยที่ติดเชื้อแล้วเกือบทั้งหมดของเรือนจำเลยอะค่ะ
ก็เลยเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่นำคนป่วยออกไปคือต้องแยกออกไปนะคะออกไปรักษาด้านนอก
ทีนี้พอมันเกิดความวุ่นวายแบบนี้ขึ้นเนี่ยผู้การของจังหวัดกระบี่พลตำรวจตรีชัยวัฒน์อุ้ยคำท่านลงมาบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ
สั่งระดมกำลังชุดควบคุมฝูงชนกระบี่หนึ่งกองร้อยร่วมกับกำลังอาสาสมัครแล้วก็เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์กว่าสามร้อยนายค่ะ
นี่คุณผู้ชมมาปิดล้อมพื้นที่เรือนจำทั้งหมดไว้แบบนี้นะคะ ซึ่งกลุ่มนักโทษที่ก่อจลาจลเนี่ยสุดท้ายแล้วก็เข้าไปเอาอาวุธมีด
เครื่องมือช่างมาเป็นอาวุธทุบทำลายทรัพย์สินภายในห้องฝึกวิชาชีพนะคะเจ้าหน้าที่ตอนแรกใช้วิธีการเจรจาแต่ ยังไม่เป็นผลค่ะ
นักโทษบางส่วนพยายามจะปีนกำแพงเรือนจำออกมาเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็เลยต้องใช้ปืนเป็นปืนนะคะ
ใช้กระสุนยางนะเพื่อยิงสกัดเอาไว้ค่ะแล้วตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะ
ต้องมีการตรึงกำลังเฝ้ารอบบริเวณเรือนจำซึ่งปรากฏว่ารอบๆกำแพงเรือนจำเนี่ยมีเศษข้าวของทั้งเครื่องใช้
จานพัดลมเศษกระเบื้องนักโทษปลาออกมาเป็นระยะนอกกำแพงแบบนี้นะคะ
แล้วจะบอกว่านักโทษมีการทุบทำลายเรือนนอนเสียหายไปหนึ่งหลัง
และพยายามจุดไฟจุดไฟเผาข้าวของเครื่องใช้ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ถังดับเพลิงเนี่ย
เข้าไปฉีดดับเพลิงตลอดเวลาค่ะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ต้องมีการใช้กระสุนยาง
ยิงใส่นักโทษบาดเจ็บไปสามรายด้วยกันแล้วทั้งหมดเนี่ยถูกนำตัวไปส่ง
ที่โรงพยาบาลกระบี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วน นักโทษหญิง กว่าสามร้อยคน
ต้องถูกเคลื่อนย้ายออกจากเรือนจำแบบนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยก็เกรงว่า
เหตุการณ์มันบานปลายกว่านี้เดี๋ยวจะมีคนเจ็บเพิ่มขึ้น
ย้ายนักโทษหญิงผู้ต้องขังหญิงไปที่เรือนจำชั่วคราวตะบนกระบี่น้อยของตัวเมืองกระบี่ค่ะ
ส่วนชุดเจรจาที่เข้าไปเจรจาเพื่อรับข้อร้องเรียนจากกลุ่มนักโทษเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานไปยังสาธารณสุขของจังหวัดกระบี่แล้วก็โรงพยาบาลกระบี่นะคะ
เพื่อให้มารับนักโทษทั้งสิบสี่รายออกไปรักษาตัวที่กระบี่
ซึ่งแต่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการตรึงกำลังอยู่ดี
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
นี่ค่ะก็บาดเจ็บกันแบบนี้นะคะอ่า
เป็นเหตุจราจนที่เกิดขึ้นที่เรือนจำจังหวัดกระบี่ค่ะ